นี้นะคะวงการเซ็กซี่ดูจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
แต่ว่าต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพที่มันทำให้คึกคักขึ้นมานะคะ
สำหรับปีใหม่สุมนรัฐค่ะ
เธอนั้นบอกเลยว่าคัมแบ็คนะจ๊ะเซ็กซี่สุดขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
นี่ไงแค่ภาพกับดนตรีก็ร้าวใจนะคะ
คืออารมณ์เนี่ยประมาณว่าถ้าดิฉันเป็นสาวปีใหม่สุมนรัฐนะคะ

กลับมาเขย่าบันลังสาวเซ็กซี่แบบเต็มสูบเลยนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยตัวปล่อยใจ
เป็นสาวจ้ำม่ำ มีความพังอยู่เบาเหมือนกันนะคะ
อวบมีย้อยบ้างอะไรบ้างว่าไป

ถูกต้องโดยล่าสุดค่ะสาวปีใหม่นะคะ

ถ่ายชุดว่ายน้ำค่ะเป็นแฟชั่นนะคะ
หลังจากที่เขาบอกว่าแขวนเต้าไปนานกว่าเก้าปีเต็มเลยนะ

นั้นต้องตาค้างแน่นอนเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่งานถ่ายแค่ถ่ายแบบเท่านั้นนะเร็วนี้ค่ะ
สาวปีใหม่เธอจะหวนกลับมาสู่วงการนะคะ
รับงานแสดงเป็นงานภาพยนตร์ค่ะที่กำลังจะเปิดกล้องด้วย
แต่ทั้งเรื่องถ่ายแบบเรื่องภาพยนตร์นะคะ